ใช่ คุณ ชิสา แบบ นั้นเลยน้องใบตองงงอะดิ มาไงล่ะเนี่ยอะมะพร้าวแปลกต้นนี้เขาว่ากันว่าคือมะพร้าวน้ำหวมปลูกเอาไว้ภายในสวนพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลบ้านใหม่ใช่ ไหมเหมือนงวงช้าง อะ ค่ะ โอ้ค่ะ

เขาบอกอย่างนี้นะว่าปลูกมะพร้าวไว้ทั้งหมดอะตั้งยี่สิบต้นนะแล้วปลูก

ตั้งห้าปีแต่มันมีเพียงแค่ต้นนี้ต้นเดียวแปลกกว่าเพื่อนเลยกะโดดเด่นโดดเด่นไม่เหมือนใคร มันแทงจัน
โผล่ออกมากลางลำต้นแล้วก็โค้งโค้งโค้งมันโค้งโค้งอย่าง เงี้ย อ๋อเหรอเอามันโค้งก็ได้แต่ มันโค้ง เยอะไง ก็เลยเพิ่มความลอลิงเข้าไปอีกนิดนึงมันโค้งงอจนเหมือนงวงช้าง มัน โค้งพอมันไม่โค้ง ขนาดนั้น มันโค้งงอใช่ ไหม อืม
ถ้าดูดีชาวบ้านเขาจินตนาการต่อแล้วมันมีบางส่วนที่เป็นงาช้างแล้วมีบางส่วน
ที่เป็นหูช้าง เรียกได้ว่ามาครบทั้งหน้าเลยเหรอ ชาวบ้านที่พบเห็นตื่นตาตื่นใจนี่อ่าเรามาเที่ยว
ไปดูกับช้างที่เคยโผล่ไปที่ครัวของชาวบ้าน ให้ดูแบบนี้ เทียบกันแบบนี้เลย

ด้านซ้ายมือคือช้างที่เคยเป็นข่าวนะ

ส่วนขวามือคือช้างจำลอง
ที่ชาวบ้านเขาจินตนาการจากต้นมะพร้าว

เหมือนกันในช่วงเวลาลักษณะแบบนี้

แต่มันจะมาจริงหรือเปล่าไม่มีใครรู้

ป่านนี้คงเป็นเศรษฐีทั่วทั้งพยาวแล้วแต่อย่างนี้ละกันดูแล้วใช้วิ
จารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับขอขอบคุณสองพี่น้องคู่หูคู่ซีไม่ใช่พี่น้องสิเป็นเพื่อนกันละมั้งคู่หูคู่ซีเมืองพะเยา มีโอกาสเดี๋ยวจะส่งคุณนุกกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเราบุกไปหาเลยฮะ พะเยา ค่ะจ้า ที่ ไป หวัง ว่าเศรษฐีใหม่อาจเป็นคุณ ไปไหม